ไปดูคลิปที่เกิดขึ้นที่ต้องบอกว่าใครเห็นก็ตกใจนะฮะ

ผู้หญิงคนหนึ่งกระโดดขึ้นเกาะกระโปรงหน้ารถยนต์คันหนึ่ง
แล้วก็ทุบทุบทุบส่วนรถก็วิ่งไปตามถนนนะฮะ
ไปดูนะฮะชาวบ้านถ่ายคลิปเอาไว้ได้ครับ
จักรยานยนต์ของผู้หญิงคนนี้ ไปปาดหน้ารถเก๋งจอดขวางกลางถนน
แล้วผู้หญิงเสื้อแดงคนนี้เดินไปเปิดประตูรถเก่งพยายามจะเปิด
แต่ว่าผู้ชายที่ขับรถอยู่เนี่ยไม่ยอมเปิดให้ แล้วทำท่าจะขับออกไป
หญิงสาวคนนี้ก็เลยกระโดดขึ้นไปฮะที่หน้ารถเลยครับแล้วรถก็ไปครับ
แล้วก็เป็นไปตามคลิปแม่ค้าบอกส่วนเด็กสองคนผู้ชายผู้หญิงที่มาด้วย
ยืนร้องไห้อยู่ข้างถนนชาวบ้านก็ต้องช่วยกันต้องพาไปดูแลนะฮะ
แล้วก็แจ้งตำรวจนะครับจากนั้นสักสิบนาทีฮะผู้หญิงคนนี้ก็โทรกลับมา
ก็โทรกลับมาเบอร์โทรศัพท์มือถือที่วางอยู่ที่ตะกร้าหน้ารถจักรยานยนต์ นะฮะ
แล้วก็บอกกับชาวบ้านแถวนั้นบอกไม่ต้องห่วงเดี๋ยวเด็กเนี่ยเดี๋ยวกลับไปรับเอง
ส่วนตัวหนูเนี่ยปลอดภัยดีไม่รู้ว่าไปลงรถตอนไหนนะ
อีกสักครึ่งชั่วโมงครับมีลุงของเด็กมาก่อนมารับเด็กไปนะครับ
ลุงบอกกับตำรวจว่าชายหญิงในคลิปเนี่ยเขาเป็นสามีภรรยากันนะมีปากเสียงกัน
ผู้ชายก็ขับรถออกมาจากบ้าน บอกว่าจะกลับบ้านที่นองสโหน่
ภรรยาก็ขี่จักรยานยนต์ไล่ตามเรียกให้สามีจอด
แต่ตกลงกันไม่ได้แล้วมันก็เป็นไปตามคลิป
ข้างหน้าเขา จ้ะ อ่าแล้วแล้วแล้วมันก็หัก

ผู้หญิงก็กระโดดขึ้นไปบนอู้นานเขาทุบทุบแล้ว

เลี้ยงม่าป้ามันมี
ม่ามันเห็นลูกม่าที่เด็กจับไว้ไง
ที่อุ้มมาอุ้มมาคนละตัวอืมเด็ก
มันก็มาจะกัดหนีร่านป๊าก็เลยวิ่งเอา

ร้องดังก็ร้องสั้นตัวเนื้อสั้นก็ตกใจ

บนมอเตอร์ไซค์นะ ก็นี่แหละเนี่ยแหละเบรกอยู่ตรงนี้เลย
เราได้คุยกับลูกจ้างร้านขายเครื่องมือเกษตร
คนหนึ่งนะฮะอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุสักร้อยเมตรนะครับ
บอกว่าตอนนั้นก็ยืนอยู่หน้าร้านพอดีฮะ
ได้ยินเสียงคนโวยวายตะโกนเสียงดังออกมาดู

แล้วก็มีรถเนี่ยวิ่งผ่านหน้าร้านแล้วก็มีผู้หญิงอยู่บนรถ

คือเขาบอกว่าก่อนที่รถจะค่อยผ่านไปเนี่ย
ผู้หญิงคนนี้ก็ทุบกระจกถี่มากขึ้น
เขาก็วิ่งไปดูจนถึงทางโค้ง
แล้วรถก็หลุดโค้งก็พ้นจากสายตาไป
ภาพที่มันเห็นคือว่าเต็มใจหรือว่าร้อง
วายโวยวายอะไรไหมอยู่บนรถ
ใช้เวลานานไหมขับข้ามภาคกัน
ก็ประมาณ สามสิบห้าวิ
แล้วไม่ลงลงไง ไม่ลง ขับผ่านเราไปอย่างเงี้ยเหรอ ใช่ครับ

บอกว่าฝ่ายของหญิงสาวที่เป็นภรรยา

เพราะว่าตำรวจเขามาช่วยดูแลเหตุการณ์

ก็ให้ข้อมูลบอกว่าตอนนี้ตกลงพูดคุยกับสามีเรียบร้อยแล้ว

ไม่มีการทำร้ายร่างกายอะไรนะ
ทางลูกนี่ญาติญาติก็รับไปแล้วนะครับ
ภรรยาก็ไม่ได้ติดใจอะไรนะ

ตำรวจเขาก็ตักเตือนไปว่าอย่างนี้มันก็ไม่ได้
มันอันตราย อันตรายอันตรายนะฮะทุกผู้ชม